ตลอด เจ็ด วันที่ผ่านมา เจ็ด วันนี้ถือว่าเป็น เจ็ด วันที่หลายจุด
ทั่วทุกมุมโลกนะครับต้องเผชิญกับภัยทางธรรมชาติ
อย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวในค่ำคืนนี้นะครับ
เราจะมาประมวลให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ

เป็นภาพไฟป่าที่เกิดขึ้นที่ประเทศโปรตุเกตนะครับ
ตอนนี้มีรายงานล่าสุดว่า

บาดเจ็บและสำลักควันไฟอีกกว่า สามร้อย คน
เปลวเพลิงเผาผ่านบ้านเรือนจำนวนมาก
ชาวบ้านนักท่องเที่ยวหลายพันคนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนครับ
ทางการต้องใช้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกว่า สี่พันห้าร้อย คน
สกัดไฟป่าครั้งใหญ่ที่ลุกลามหลายจุด
รัฐบาลโปรตุเกตต้องขอความช่วยเหลือจากสหภาพยุโรป
เข้าช่วยดับไฟป่าในครั้งนี้
สาเหตุนั้นอาจเกิดจากการลอบวางเพลิงนะครับ
ล่าสุดจึงสามารถที่จะจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้แล้วสองคน
ทางการต้องอบพยพประชาชนและปิดถนน
หลังไฟป่านั้นขยายเป็นวงกว้างกินพื้นที่ไปแล้วกว่า สองพันห้าร้อย ไร่
การสยบไฟป่าในครั้งนี้ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์แล้วก็เครื่องบิน
ดับเพลิงมาช่วยควบคุมไฟป่าขนาดใหญ่เกือบสามสิบจุดเลยทีเดียวนะครับ

อิทธิพลของพายุเอิร์นที่พัดในเม็กซิโก
ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สี่สิบห้า คน

บ้านเรือนพังเสียหายหลายพันหลังคาเรือน

และมีอีก สิบแปด หมู่บ้านทางภาคตะวันออกของประเทศที่ถนนถูกตัดขาด
ในขณะที่ประเทศมาลีครับที่นี่มีรายงานว่า
เจอฝนตกอย่างหนักน้ำท่วม
ศูนย์หายสองคนนะครับในช่วงเวลาเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้น
บ้านเรือนบางหลังนั้นถูกกระแสน้ำพัดไป

เพราะว่าอาคารรวมไปถึงบ้านหลายหลังที่มาลีแห่งนี้
สร้างด้วยวัสดุที่ไม่แข็งแรงอย่างดินครับ
ทำให้เกิดความเสียหายหลังจากฝนตกหนักเป็นประจำทุกปี
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เป็นภาพความเสียหายจากพายุฝนที่เข้าถล่ม
เมืองหลวงของมาชิโดเนียนะครับ
ถล่มอย่างหนักเลยทีเดียวด้วยความเร็วลมกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทำให้มีผู้เสียชีวิตจากอุทธกภัยและก็ดินถล่มอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด คน
บาดเจ็บ ห้าสิบหก คน สูญหายอีกกว่า สิบ คน
ไฟฟ้าดับทั้งเมืองนะครับทางการต้องประกาศภาวะฉุกเฉินกันเลยทีเดียวครับ

ตอนนี้จำนวนผู้ประสบภัยจากฝนที่ตกอย่างหนักในประเทศเมียนมาร์
โดยเฉพาะทางตอนล่างยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะเขตอิรวดีมีผู้ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ
ครั้งนี้มากกว่า สามแสนสามหมื่นหกพัน คนแล้ว
ล่าสุดระดับน้ำเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในขณะที่ฟีนิกซ์ครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้

ที่เกิดจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนในประเทศเม็กซิโก
ทางการต้องเร่งเตือนประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน
มีปัญหาเรื่องทัศนวิสัยในการขับขี่จากฝุ่นทราย
ส่วนที่เมืองทูซอนรัฐแอริโซนานะครับ

เป็นเหตุทำให้เกิดฝนตกอย่างหนักน้ำท่วมฉับพลัน
ถนนหลายสายในเมืองไม่สามารถที่จะใช้ในการสัญจรได้
เช่นเดียวกับรถสาธารณะที่ต้องงดให้บริการชั่วคราวครับ

ภาพความเสียหายต่างที่เกิดขึ้นตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ที่นำมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ

เป็นภัยที่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ